กลับมาสู่รายการภาพหลงยุคกันต่อนะครับช่วงนี้ช่วงภาพเก่าคนดังครับ
แขกรับเชิญคนพิเศษของผมคนนี้มาแล้วครับตอนนี้

ตอนเป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สอง ก็จะได้มาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง เธอรักฉันรู้ของคุณโมเม และได้ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินในนามของวง ดี ทู บี ร่วมกับ

เปิดตัวอัลบั้มแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่

ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
และมีเพลงฮิตอีกหลายเพลงตามมา
มีแฟนเพลงติดตามมากที่สุดแห่งยุค
วันนี้เราไปย้อนวานกับหนุ่มบีม
กับภาพเก่าที่คิดถึงของเขากันเลยครับ
ขอต้อนรับคุณบีมกวีสู่ Time Machine ของภาพหลงยุคครับ
สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยเจอพี่แท่ง ก่อนที

ไปรักกันตอนไหน แต่ก่อน เอาทำ งานด้วยกัน

การภาพของยุคของเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบอยแบนด์ อ๋อ

คือคุณคือหนึ่งบอยแบนด์ที่แบบโด่งดังที่สุดในประเทศของเรา

พี่พยายามชวนกบกับมอสเนี่ยออกอัลบั้ม

เพราะเรามีสมาธิกับการร้องเราไม่เต้นเลย

โอ้โหนี่
เดี๋ยวสิ ตื้อดื้ออย่างเงี้ย

ก้าวไป อ่า สเต็ป

จะไปอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้มาย้อนยุคกันนะครับ

หรือว่าไม่ได้มาเปิดดูนานแล้ว
เป็นคนชอบดูภาพเก่าๆไหมครับ
ไม่มีความภูมิใจในตัวเองเลยเหรอ?

เดี๋ยวเนี่ยผมกำลังจะสังเกตนะ

บางทีเราไม่ได้ไม่ได้อยากถ่าย
คือผมจะเป็นคนถ่ายถ่ายรูปน้อยมาก

จะไม่ค่อยชอบเห็นหน้าตัวเองตอนแบบเด็กอะ
นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณกลัวรูปถ่ายเหรอ?
ก็ไม่ไม่ได้ถึงขนาด

อะไรอย่างเงี้ยคือกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

คือผมผมเด็กมากไง

ถ่ายน่าจะเป็นบ้านคุณปู่คุณย่า

ถักเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผม

เป็นเด็กนิสัยใจคอแบบไหนยังไง

แล้ว มีน้องติดกันอีกสองคน
ทุกคนก็จะแบบแต่งตัวสไตล์นี้ ก็คืออาจจะเปลี่ยนสีไปเรื่อย
เราเดินมาก็จะเหมือนขบวนการสามสีอะ ทำไมแต่แต่คือแบบแต่งตัวเหมือนกันไง
แต่คนละสีคือเราจะถ่ายรูป ประมาณช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย
คือไปไปไหว้คุณยายอย่างนี้ใช่ไหมครับไปที่พระประแดงมันจะมี
เขาเรียกอะไรการใส่บาททุกปีใหม่ใส่บาทปีใหม่
ตรงตลาดก็ก็ หลานๆทุกคนก็จะมารวมตัวกัน
เพื่อจะมามากราบขอพรคุณยายอะไรอย่างเงี้ยอ่าสวัสดี่ ปีใหม่ สวัสดีปีใหม
อะไรเงี้ยนะ น่ารักฮะน่ารักรูปนี้ยังน่ารักเอา
เดี๋ยวเราจะมาตามหารูปที่เขากลัวกันนะคะว่าจะมีรูปไหน รูปนี้ฮะ รูปต่อมาครับ
รูปนี้นะครับ ยังไม่ทันถึงภาพเซอร์ไพรส์เลยนะฮะเจอรูปนี้ก็หงายแล้ว รูปนี้อะฮะรูปนี้เนี่ย นี่เป็นช่วงที่น่ากลัว
ใช่ไหม จะเป็นช่วงมัธยมเข้ามัธยมแหละ จะเป็นช่วงแบบกำลังสลัดขนกำลังแบบอยู่ใน อ่ารูปนี้ น่า จะประมาณม มหนึ่งครับมหนึ่ง อ่า นี่ใส่ชุดนักเรียน อ่ามหนึ่งปวบ เรียนโรง ฮะให้ ท่านผู้ชมดูด้วย บีมบีม นะฮะ เด็กชาย บีมมหนึ่ง
ในมือถืออังกะลุงครับ

จริงก็คือแบบเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ

ก็สมัยเด็กเนี่ยแม่เขาจะจับเล่นละนาด
เล่น เรียนเปียโนด้วย

แล้วเคยคิดไหมว่าเราจะเป็นศิลปินโด่งดังแบบนี้?

ไม่เคยมีความฝันเลยว่าเดี๋ยวเล่นดนตรีจะไปออกอัลบั้ม
เหมือนกับศิลปินไอดอลต่าง
แต่สมัยเด็กๆเราก็มีนะแบบเล่นเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสมมุติมันมีเตียงอยู่
อ่า แล้วน้องก็จะนั่งข้างล่างเราก็จะขึ้นไปโดดบนเตียงแบบ

มันเหมือนแบบเราดูเราดู ดู ทีวีแล้วก็ทำตามเขาดูทีวีแล้ว ก็ทำ

วีรกรรมเด็ดตอนเรียนหนังสือ
ดูเรียบร้อยอย่างนี้มีอะไรแสบไหม?

โดดเรียนเปิดกระโปรงผู้หญิง

เด็กผู้ชายซ่าแสบบางทีชอบแกล้ง

มีผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เออเออเออ
เพื่อนก็ ก็เนี่ยตอนแรกมันมันคุยว่า
เราบอกความลับไปก่อนไงบอกว่าเฮ้ยชอบเพื่อนคนนี้ชอบเพื่อนคนนี้ เราก็บอกความลับ
เพื่อนสนิทเราไง เราก็บอกว่าเออเออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วย จีบอะไรอย่าง เงี้ย อะเพื่อน มันก็บอก เราอย่างเงี้ย เออเพื่อนสนิทก็บอกว่าช่วยจีบ ครับอะ อ่า อ่าอ่า เพื่อนสนิทเราบอกว่าเดี๋ยวช่วยจีบ อ่า

มามันมาชอบด้วย
เพื่อนสนิทเราไปชอบด้วย ใช่แล้วมันก็แบบมาจีบแข่งกับเรา

แต่ผมก็ก็ยังคือเราเราก็ตอนนั้นมันเรียนจะจบแล้วแต่

เพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนต่อที่โรงเรียนนี้ครับ
ก็เลยเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก
ก็รู้คิดว่าเออสงสัยมันก็ มันก็คือมัน puppy love อะ
คือตอนนั้นตอนนั้นเราก็คิดอยู่ว่าเออก็เป็นก็ชอบผู้หญิงคนนึง
ก็แค่นั้นมันไม่ไม่ได้แบบอินขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่ากับเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย
เขาแทนที่ดูดิ เสียเพื่อนสนิทเพราะว่า ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน โอ้ดูดิแทนที่ ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน

เดี๋ยวผมจะหาเพลงปลอบใจให้คุณหนึ่งเพลง

ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง

สิฮามันฮา
คือด้วยความที่เราเป็นศิลปินใหม่ด้วยมั้งเขาก็คงอยากจะให้มันมีกิมมิคอะไรบางอย่าง
จริงๆชื่อเพลงมันแค่ต่อหน้าฉัน
แต่ว่าไอ้เธอทำอย่างนั้นได้ยังไงจริงๆมันอยู่ในวงเล็บ

ทุกเพลงในอัลบั้มมันจะมีวงเล็บพี่อย่างเพลงซ่าสัน
ซ่าสันสันอะวงเล็บว่าอะไร ซ่า

ซ่าสั่นๆก็คือซ่าวงเล็บสั่นๆ

ต่อหน้าฉันวงเล็บเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง

ฮานี่ก็ตอนที่ร้องมันยาว ได้
หลายท่านนะฮะที่เป็นแฟนเนี่ยไม่ต้องห่วง

แต่หลายคนไม่ได้ฟังเพลงนี้นานแล้วนะครับ
ไปฟังเพลงนี้กันในฉบับ original ฮะ

จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ
ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี
แต่เธอทำไมไม่แค่หัวใจผู้ชายคนนี้
ทำอย่างกับไม่มีฉันในสายตา
เขาสนิทขนาดไหน เธอถึงต้องเอาใจ
อะไรนักหนา หรือตลอดเวลา
เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
เห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร

เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆ
หรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
ไม่อยากทำตัวระแวงวุ่นวายให้มันไว้วัน
เมื่อคนเราคบกันก็อยากเชื่อใจ
อืม แต่หลับตาลงก็คงเห็นภาพของเธอกับใคร
สะกิดให้หัวใจมันเจ็บเรื่อยมา
เขาสนิทขนาดไหน เธอถึงต้องเอาใจอะไรนักหนา
หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร